โอ้ยเขาบอกว่ามาหอดยโสแล้วบ่กินปลาสมคือบ่มาหอด เนาะ เอ อ
อร่อยด้วย โอ้และตอนนี้ผมอยู่กับพี่จ่อยของแม่รินปลาส้มเจ้าดั้งเดิมเลย

โอ้โหว้าวมายะโสนี่ต้องกินปลาส้มใช่ไหมพี่

ของดีของเด็ดยังไงฮะ ครับปลาส้มนี่ก็
ปลาส้มนี้ก็จะเป็น อาหารพื้นเมืองนะครับที่มี มาคู่กับวัฒนธรรมอีสานนะครับ ครับ
เป็นอาหารชั้นเลิศอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งนำเอาปลาตะเพียนที่มี ก้างเยอะๆเนี่ยนะครับ อือฮึ ครับ
สามารถเราทานแคลเซียมได้ได้ด้วย เราทานกั้งได้ด้วยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ อ่าฮะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้สอหนึ่งคุณสุด สกุลเล่าให้ฟังว่า ปลาส้มที่นี่ละลายในปากเลยครับอ่าฮะ
กล้างไม่มีโอ้ปลาส้มไร้กล้าง
อันนี้บอกบอกเคล็ดลับหน่อยได้ไหม ครับ
ก็โดยธรรมชาติแล้วนะครับไอ้ตัวกฎของปลาส้มเองนะครับ
มันจะช่วยย่อยกล้างนะครับทำให้นิ่มตัวลง
เพราะฉะนั้นเราจะได้ทานปลาตะเพียนที่มีก้างเล็กๆแทบจะมองไม่เห็นครับ
ธรรมดาเรามาซื้อแบบนี้เราทานอย่างเดียว
แต่คราวนี้เมื่อวานโอ้โหพี่จ่อยใจดีบอกเคล็ดลับผมและให้ผมไปทำด้วย
ระวังจะไปเปิดร้านแข่งนะคะ

ดังนั้นเมื่อวานนี้ไปทำมาแล้ว
พาคุณผู้ชมไปดูเคล็ดลับการทำปลาส้มกันหน่อยครับ

เราต้องมาดูของดีของกินของอร่อยของขึ้นชื่อ
สินค้าโอท็อปของที่นี่ปลาอะไรครับ

คุ้นเคยกันดีปลาส้มรสชาติอร่อยแบบนี้
ซึ่งเป็นสินค้าที่ขึ้นชื่อของจังหวัดนะครับ
เขามีวิธีการอย่างไกลกว่าจะมาถึงปากของเราได้
ดังนั้นวันนี้ผมพาคุณผู้ชมนะครับมาที่นี่ครับ
มาที่ร้านปลาส้มแม่ริน
ตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าของร้านแล้วนะฮะ
แล้วก็แน่นอนถือว่าเป็นทายาทในการสืบทอดฝีมือการทำปลาส้ม
ได้อย่างลงตัวแล้วก็มาเป็นชั่วอายุคนแล้วนะครับ

วันนี้ขอบคุณมากนะครับที่อุตส่าห์ให้แวะมาที่นี่นี่
อุตสาหกรรมแปรรูปปลาส้มจังหวัดยะโสธร
แม่รินเก่าแก่ขนาดไหนครับพี่ ก็ห้า

เป็นทายาทรุ่นที่สองแต่สืบทอดกันมาเรื่อยเรื่องของอาชีพนี้
บอกคุณผู้ชมกันหน่อยฮะปลาส้มยะโสธร
ของดีของเด็ดของอร่อยอย่างไรเราต้องอวดกันหน่อยฮะ
ปลาส้มยโสธรนะครับ เป็นสินค้าพื้นเมืองเป็นคุณค่าโอท็อปพื้นเมืองนะครับครับอือฮึครับ
ก็ได้รับความนิยมทั่วประเทศแล้วนะครับปัจจุบัน
ปลาส้มเนี่ยทำได้จากปลา น้ำจืดทุกชนิดนะครับ ครับ อ่าฮะ

มีปัจจัยที่เกี่ยวข้องมีส่วนผสมไม่มากครับ
มีเกลือมีกระเทียมมีข้าวนึ่งสุกนะครับ
บางสูตรก็อาจจะเติมน้ำเข้าไปเพื่อที่จะให้คู่ผสมง่าย
วันนี้เรามีปลาส้ม ปลาตะเพียนอยู่สอง สองประเภทก็แล้วกันนะครับครับครับ
คืออ่าแบบที่อยู่ในมือผมนี่จะเป็นปลาตะเพียนแบบดั้งเดิมนะครับ ครับ
ก็จะมีการ แล่ ต่างกันออกไปนะครับ
ตัวนี้ก็จะแล่ตามยาวของ ตัวปลานะครับครับ

ครับไม่เหมือนกัน อันนี้แร่ขวาง

สัดส่วนที่เราทางร้านใช้นะครับ

ทีนี้ปัจจัยหนึ่งที่อยากไม่ให้ตัวปลาเนี่ย
มัน มันขาดมันวิ่นมันมันเสียรูปนะครับ ครับอ่าฮะ
เราต้องเติมส่วนผสม น้ำเข้าไปครับ ของ

จะทำให้ปลาส้มของเรามีกลิ่นหอมนะครับ

แล้วก็ทีนี้ต้องเติมข้าวได้เลยครับ ครับ

สามวันออกมาเป็นแบบนี้

เราก็จะเห็นลักษณะปลาแบบที่พี่เขาหมักไว้นะครับ
แล้วก็มีข้าวมีเกลือซึ่งย่อยสลายอยู่แล้วในนี้
แล้วบรรจุภัณฑ์แบบนี้โอ้โหนี่แปรรูปเรียบร้อย

เป็นของซื้อของฝากของโอท็อปของที่ยะโสธรเลย
ของดีเมืองยโส แม่ลินปลาส้ม
โอ้โหอร่อยมากเลยนะพี่เมื่อวานทั้งทำทั้งทานเนอะ
พี่ก็บอกเคล็ดลับอย่างดีเลยแต่ว่ามีคนบางคน

เริ่มต้นสกรูปจนถึงป่านนี้ยังไม่อิ่มอีกแล้วครับ

สาวของผมพี่จ่อยอร่อยไหม?

อะไรนะฮะลืมข้าวเหนียวมาให้ ลืมข้าวเหนียวมาให้ ลืมข้าวเหนียวมาให้
แต่วันนี้บอกเคล็ดลับแบบนี้แล้วนะครับก็
พี่น้องชาว นักท่องเที่ยวถ้ามายะโสต้องไม่ลืม
ไม่ลืมอะไรครับปลาอะไรครับ ปลาส้มนะฮะ พี่เอาไมค์นะฮะปลาส้มครับ ปลาส้ม

ปลาส้มแม่รินนะครับ อ่า
แล้วก็มีหลากหลายนะนี่แปรรูปใช่ไหมครับ
ครับวันนี้เรานำเสนอในรูปลักษณะที่แปรรูปแล้วนะครับ อ่าฮะ
ก็จะมีหลนปลาส้มนะ ครับ ที่เป็นที่ หลน ปลาส้มนี่อร่อยมาก
สากล ผมก็กินอร่อยมากนะฮะ อ่า และด้านหน้านี้อะไรคะ

คั่วกลิ้งปลาส้มแบบนี้นะคะ
คั่วกลิ้งปลาส้มคั่วกลิ้งปลาส้มนี่ก็คือเป็นการนำอีสานลงใต้
ครับ นำอีสานลงใต้ คือ คั่วกลิ้งปลาส้ม
คืออยากจะชิมด้วย ถึงคิวผมแล้วอืม อ้าว

อร่อยมากครับแปรรูปหลากหลายให้มีผลิตภัณฑ์ให้เลือกซื้อเลือกหากัน
จากปลาส้มนี่เองขอบคุณพี่จ่อยด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ ครับ

ใช่ค่ะ พอชิมเสร็จแล้ว กลัวจะง่วงนอนไงหนังท้องตึงครับ อ่า
หนังตาก็จะหย่อนยิ่งเช้าแบบนี้
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นพาไปเที่ยวกันดีกว่า นะคะครับ
ไปเที่ยวที่โบสถ์บ้านทรงแย้
เขาว่าเป็นโบสถคริสต์สร้างด้วยไม้ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ที่นี่ต้องไปเลยใช่ไหมพี่เออต้องไปเลยดังนั้น
ใช่ค่ะไปกันเลยค่ะครับ
นี่เป็นทางเข้านะคะที่บ้านทรงแย้
เขาบอกว่าไปเนี่ยไม่ต้องกลัวหลงเลย
เพราะว่าที่ด้านหน้าทางเข้ามีป้ายใหญ่มาก

ใช่ค่ะ เข้าไปไม่ไกลนะคะสำหรับจากจุดทางเข้านะคะ ครับ
เข้าไปก็จะเห็นโบสถ์ไม้หลังใหญ่ค่ะตั้งอยู่

ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของศาสนาคริสต์นะคะ

อำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธรค่ะ
มีชื่อเต็มๆนะคะว่าวัดอัครเทวดามิคาเอลค่ะ
โบสถ์นี้เป็นโบสถ์ช่วงที่สามแล้ว
ที่มีการก่อสร้างที่บ้านส้มแย้น
นะคะก่อนหน้านี้ คือความเป็นมานี่ก็คือว่า
การเดินทางของคนที่อพยพมา

แต่ทีนี้จะมีการไปที่ ฝั่งลาว
แต่ว่าเขาบอกว่าตั้งรกรากอยู่ตรงนี้เถอะ

ที่มาก็คือนะครับมีบาทหลวง ชาวฝรั่งเศสนะครับ

แล้วก็มีการให้ชุมชนนะครับ
ให้ชาวบ้านเนี่ยได้อาศัยที่นี่

เพื่อที่จะใช้ในการประกอบพิธีกรรม
ไม้ส่วนมากก็เป็น ไม้ในพื้นที่ครับ
เช่นไม้เต็งไม้ลัง ไม้ตะเคียน ไม้แดงไม้ประดู่ นอกจากโบสถ์ก็เป็นโรงเรียนครับโรงเรียนทรงยาทิพยา ปัจจุบันก็มีนักเรียนเจ็ดร้อยแปดสิบสี่คนครับเป็นโรงเรียนเอกชน
มีพิพิธภัณฑ์ครับซึ่งพิพิธภัณฑ์นี้ก็เป็นที่รวบรวมอของ ชุมชนในด้านของ หัตถกรรมพื้นบ้าน
แล้วก็ศาสนภัณฑ์ด้านศาสนาคาทอลิกก็จะเก็บไว้ที่นั่น
ก็จะมีสิ่งที่น่าสน ค่ะ
ที่มาชี้แจงให้เราฟังก็คือบาทหลวงธวัชชัยจันทรการ
เป็นอธิการโบสถ์อัครเทวดามิคาเอลบ้านซ่งแย้
นะคะก็นอกจากบริเวณโบสถ์จะจะมีโบสถ์ที่ให้ผู้คนมาประกอบศาสนกิจ
ในทุกวันเสาร์และก็วันอาทิตย์แล้ว
ที่นี่พิเศษสองวันที่บอกว่ามีวันเสาร์ด้วยก็คือ
อยากจะเขาเพิ่มเวลานะคะเพราะว่าบางคนอาจจะไม่สะดวกวันอาทิตย์นะคะ
ก็มาร่วมศาสนกิจศาสนพิธีในช่วงวันเสาร์ได้นะคะ
บริเวณเดียวกันมีโรงเรียนด้วย และเป็นโรงเรียนที่ถือว่าค่อนข้างใหญ่นะคะ ครับ
มีนักเรียนกว่า เจ็ดร้อย คน และมีพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับศาสนาคริสต์ด้วย
เร็วนี้จะมีงานใหญ่ของโบสถ์นะคะก็คือพิธีฉลองโบสถ์
ในช่วงประมาณต้นเดือนหน้าก็จะเป็นงานสำคัญก็คือ
ลูกหลานที่อยู่ที่บ้านซ่งแย้นะคะจะมารวมตัวกันคล้ายๆกับวันสงกรานต์
รวมตัวกันในพิธีฉลองโบสถ์นะคะ
ก็ถือว่าเป็นสถานที่สำคัญทางศาสนาแล้วก็ที่สำคัญเป็นสถานที่ท่องเที่ยวบท
ไม้ที่ใหญ่ที่สุดในยะโสธรด้วยนะฮะ
เขาบอกว่าเปิดให้ท่องเที่ยวเข้ามาชมได้ฟรีนะคะ
เปิดทุกๆวันเลย ตั้งแต่หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็น เออนะครับ
แต่ว่าเวลาจะไปเที่ยวไหนนะต้องดูเรื่องของสภาพอากาศด้วยนะพี่จ่อยนะ
ดูว่าวันนี้ฝนจะตกหรือเปล่า สองสาม วันก่อนยโสธรฝนตก

ใช่พร้อมต้อนรับเช้าสดใสแต่ว่าหลังจากนี้จะเป็นอะไรไปดูกันหน่อยนะคะ

สวัสดีทั้งสองท่านนะครับและท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วย
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันครับมาเจอกันแบบนี้

ก่อนที่จะออกไปทำกิจกรรมต่างไปทำงาน
เช้าวันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรน่าติดตามเลยทีเดียวนะครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้หลายจุดในพื้นที่ประเทศไทยนั้นต้องเจอกับพายุฝนฟ้าขนอง
เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่เหมือนกับว่าเรายังคงต้อง
เผชิญกับอากาศที่ร้อนละอุอย่างต่อเนื่องนะครับ
ปัจจัยสำคัญยังอยู่ที่ตัวเดิมครับ
ทำให้ทั่วไทยโดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางนั้น
มีอากาศร้อนโดยทั่วไปแล้วก็ร้อนจัด
ก็คืออุณหภูมิสูงกว่า สี่สิบ องศาในหลายพื้นที่นะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
ปัจจัยสำคัญสำคัญนั่นก็คือเรื่องของบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำ
เนื่องมาจากความร้อนครับที่ยังคงปกคลุมบริเวณทางตอนบนอย่างต่อเนื่อง
แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับยังมีกระแสลมที่หอบเอาความชื้น
จากฝั่งตะวันออกเฉียงใต้เข้ามาปะทะตามบริเวณพื้นที่ภาคอีสานอยู่
นั่นก็หมายความว่าในระยะนี้ถึงแม้ว่าอากาศจะร้อน
แต่ก็ยังคงมีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าขนองโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
พื้นที่ภาคอีสานฝั่งตะวันออกนะครับ
วันนี้ครับไหนทั้งสองท่านไปจัดรายการสดที่
จังหวัดยะโสธรเราไปดูสภาพอากาศกันหน่อยนะครับ
โสธรหลังจากนี้เป็นต้นไปจะเป็นอย่างไร
จากการตรวจสอบภาพรวมวันสองวันนี้
ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองในพื้นที่ครับ
ท้องฟ้านั้นมีเมฆเป็นบางส่วนอุณหภูมิ
จากการตรวจสอบครับยังพบว่าอากาศค่อนข้างร้อนเลยทีเดียว
อยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้า สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสในช่วงกลางวันนะครับ
ส่วนต่ำสุดนั้นอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด องศาไปจนถึง สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส
ดังนั้นการทำกิจกรรมกลางแจ้งยังคงต้องเพิ่มความระมัดระวังหน่อยนะครับ

ชาวสวนเกษตรกรควรที่จะสวมใส่เครื่องนุ่งห่มให้เหมาะสม
แล้วก็หลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้งเป็นระยะเวลานานแน่นอนครับ
อากาศร้อนแบบนี้หลายคนหาผลไม้มารับประทานเพื่อคลายร้อน
ที่จังหวัดยะโสธรแห่งนี้เขาก็มีของดีของเด็ด

ถือว่าเป็นของดีประจำจังหวัดยะโสธรเลยทีเดียว
โดยแตงโมที่นี่เนี่ยนะครับปกติแล้วจะออกผลมากในช่วงเดือนกันยายนไปจนถึงช่วงเดือนตุลาคมนะครับ
แตงโมครับนอกจากจะทำให้สดชื่นแล้วยังมีผลยังมีประโยชน์ทางยาแล้วก็มีผลต่อสุขภาพร่างกายของเราด้วยนะครับ
เพราะว่าสีแดงในแตงโมเป็นสารที่มีชื่อว่าไลโคปีนครับ
เป็นสารเดียวกันกับที่พบอยู่ในสีแดงของมะเขือเทศนะครับ
ซึ่งไลโคปีนนี้จะช่วยในการต้านอนุมูลอิสระ
ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งโรคหัวใจลดระดับน้ำตาลแล้วก็ไขมันในเลือด
ที่ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย
ช่วยลดการติดเชื้อการอักเสบในระบบทางเดินอาหาร
ช่วยบำรุงสายตา นอกจากนี้น้ำฉ่ำๆในแตงโมยังช่วยขับปัสสาวะ
บำรุงผิวพันธุ์แล้วก็เส้นผมให้แข็งแรงเงางามอีกด้วยนะครับ
ดังนั้นร้อนแบบนี้แตงโมเหล่านี้แหละครับ
ถือว่าหากินง่ายในเมืองไทยของเราก็มีประโยชน์หลายอย่างต่อร่างกาย
จากนี้ยังคงต้องดูแลสุขภาพรวมไปถึงมาตรวจสอบสภาพอากาศอย่างสม่ำเสมอ
กลับมาเจออีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงเวลาประมาณเจ็ดนาฬิกาในรู้ก่อนร้อนหนาว
มาตรวจสอบสภาพอากาศแบบละเอียดในพื้นที่ประเทศไทยของเราครับ
ตรวจสอบสภาพอากาศกันไปแล้วแต่มีสาวคนหนึ่งของเราก็รำสวย
ที่รำเพราะว่าช่วงหน้าเขาจะมีเซิงบ้างไฟ
มีเซิงบ้างไฟมาโชว์กันเพราะว่าใกล้จะถึงงานบุญบ้างไฟแล้วและแน่นอน
เราไปซื้อของฝากฝากคุณผู้ชมด้วยนี่เป็นผ้าลายขิดแบบนี้นะครับทอมือด้วย
สวยงามแต่เดี๋ยวช่วงหน้าจะเป็นอย่างไร

ค่ะ